สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ
หลังครบทรงชาติมาติดตามกันสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้วันนี้จะมานั่งเป็นต้นทางให้
เผื่อคุณปรินาเดินมาอีกจะได้สะกิดถูกว่าวัน
เพราะว่าคุณแม่ดูตกใจมาก เออ นางต้องพัก
คนในโซเชียลเขาบอกคุณแม่ดูตกใจมาก
ไม่ตกใจ เรารู้
นางไม่ตกใจหรอกแต่นางกำลังแบบ
ทำไงครับ โอ้ ชิงออสการ์อยู่ โอ้หนุ่ม
ถ้าฉันชิงออสการ์เธอรับออสการ์
นึกออกป่ะถ้าสมมุติในความแบบว่าตอนตอนแหลทุกสิ่ง

เขากอดกับคุณไงเมื่อวานพูด
คุณก็ควรจะพูดถึงคุณจอมขวัญมากกว่าไหม
แต่เขาพูดถึงที่เขากอดคุณไงคุณปรินา

บางคนก็จะเข้าประเด็นอีกคนก็ไปทะเลอีกคนก็ไปอวกาศนู่นน่ะ

วันนี้เราจะมีการเกาะติดสถานการณ์การชุมนุม
เราไม่ได้เกาะติดกันมาหลายต่อหลายวันแล้วพอสมควรนะฮะ
จริงแล้ววันนี้เริ่มตั้งแต่ประมาณสักห้าโมง
โมงที่เริ่มมีคนที่แตกเขานัดหมายกันตั้งแต่บ่ายสองโมง
เมื่อวานเนี้ยที่แบบคุณจอมขวัญเขาให้ฝากน้องมายฝาก
น้องมายฝากว่าสรุปแล้วน้องมายอยากจะฝากอะไร
มายก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เชิญไปชุมนุมกันนะครับ

คนเริ่มทยอยกันไปที่บริเวณ
ใต้รถไฟฟ้าสถานีสาราแดงกันเยอะพอสมควร
วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่แบบว่า

ซึ่งเราก็ต้องดูว่าคนเนี่ยจะมาตอนสักกี่โมงถูกต้องไหมครับก็
เราก็ต้องดูกันเพราะวันนี้มีหลายอย่าง
เช่น มีหลายจุดเหมือนกันแล้วก็ หลายจุด
ตรงที่ศรีลมก็เยอะ

เขาไปไหว้เทพเจ้ากันหรือยังไงฮะ

ไปดู ผู้สื่อข่าวอยู่ ฮะไปดูกันเลยไหม นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราขอรายงานสดมาจากศรีลมครับ
ค่ะกับคุณภูริพัฒน์ ภูริพัฒน์บุญนินนะฮะอ่าเชิญครับ

เริ่มต้นขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยกิจกรรมด้านหลังของผมภาพมุมสูงณขณะนี้
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าบริเวณสองฝากฝั่งถนนศรีลม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของมุ่งหน้าไปยังสารแดง
และฝั่งของมุ่งหน้าที่จะไปยังบางรัก
ตอนนี้เต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนกลุ่มเยาวชน
และกลุ่มแฟชั่นนิสที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ภาพสดณขณะนี้จะเห็นนะคะว่า
บริเวณตรงนั้นเนี่ยจะมีผ้าสีขาว

ตรงนั้นถูกเนรมิตให้เป็นลันเวย์สีแดง
ที่จะให้เหล่านางแบบในแบบในบุคลิกต่าง
เดินรันเวย์ไปตามกลุ่มคณะราษดร
ที่อยู่บริเวณโดยรอบทั้งสองข้าง

หลังเวทียังมีกลุ่มมวลชนกลุ่มเยาวชน
ที่ยืนปลาใสผ่านเครื่องขยายเสียง
ซึ่งเป็นลำโพงขนาดเล็กที่อยู่บริเวณหลังเวที
ให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณนี้
ได้เห็นว่ากิจกรรมนั้นมีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อีกส่วนหนึ่งฝั่งขวามือของผมคุณผู้ชมครับ
ฝั่งขวามือฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังบางรักนั้น

ที่ปูให้กับเหล่านางแบบในแบบในบุคลิกต่าง
มาเดินแบบตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน

ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีเหล่านางแบบในแบบในบุคลิกของ
อาจจะเป็นปีศาจอาจจะเป็นกลุ่มยมทูตยมทูตต่าง
ที่จะมาเดินแบบในช่วงค่ำของวันนี้
เมื่อสักครู่ผมได้ไปดูก็มีการเดินแบบไปแล้วรอบนึง
ท่ามกลางเสียงโหร้องดีใจ
แสดงความยินดีของกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากบริเวณจุดนี้
ตลอดเส้นทางถนนศรีลมยาวไปจนถึงแยกต่าง
บริเวณนี้นะฮะมีกลุ่มของคณะราษดรที่มาจัดกิจกรรมบริเวณนี้
ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมในรูปแบบของการนำเอาป้ายผ้าข้อความต่าง
รูปภาพต่างนั้นมากลางบริเวณถนนให้กับเหล่ามวลชนที่มาอยู่พื้นที่นี้
ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปแชร์ลงไปในเฟซบุ๊คลงไปในทวิตเตอร์
เหนือจากการที่จะเอาป้ายผ้าข้อความต่างผ่านไวนิวมากางแล้ว
ด้านซ้ายด้านขวายังเป็นการลักษณะของการที่จัดจัดกิจกรรมร้องเพลงมีดนตรีสดมีวงโฟกซองที่ตั้งอยู่สองฝากฝั่งของถนน
สร้างความคื้นเครงให้กับกลุ่มเหล่ามวลชนที่มาชุมนุมกันอยู่บริเวณพื้นที่นี้จำนวนมากนะฮะ
ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพสดนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มเหล่า เนี่ยนางแบบในแบบที่อยู่พื้นที่นี้นะฮะเนี่ยใส่ชุดลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับมาในธีมปีศาจปีนนางนางมันร้ายต่างๆที่มีการเดินแฟชั่นโชว์ไปแล้วก่อนหน้านี้รวมไปถึงมีการแต่งกายด้วยชุดไทยที่มาเดินแบบร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ
อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมก็คือบริเวณด้านหน้าวัดแขกเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าวัดพระแม่อุมาเทวีตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เข้าไปสังเกตภายในวัดนะครับตอนนี้มีตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจนอกเครื่องแบบประจำอยู่จุดต่างๆภายในวัดซึ่งในวัดตอนนี้ไม่ได้มีการปิดให้บริการนะครับประชาชน
ทั่วไปยังสามารถเข้าไปกราบสการะได้แต่อาจจะมีการคัดกองบุคคลที่เข้าไปในพื้นที่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการมีการมาบริเวณด้านหน้าประตูทั้งสองฝั่งมีการคัดกรองให้สวมแมสให้สวมปิดบังใบหน้านะให้สวมให้สวมแมสอะไรต่างๆ
เรื่อยไปจนถึงสารแดงนู่นนะฮะไม่ใช่ถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านนั้นแต่อย่างใด
ซึ่งบริเวณด้านซ้ายด้านขวายังมีมวลชนประปายบ้างยังมีนอกจากมวลชนแล้วคุณผู้ชมครับ
ก็ยังมี รถที่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่นำเอาเสื้อเอาผ้าต่างที่ปักด้วยข้อความปักหมุดคณะราษฎรปักข้อความต่างบริเวณเสื้อ
มาขายอยู่บริเวณพื้นที่นี้อีกด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุ้นตาหลายวันที่ผ่านมาก็มีในรูปแบบนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้ได้รับความร่วมมือจากกาดของกลุ่มคณะราษดรกลุ่มเยาวชนปลดแอบที่มาคอยอำนวยความสะดวกคอยอำนวยการจราจรอยู่บริเวณพื้นที่นี้
ก่อนหน้านี้มีการนำเอารถเครื่องขยายเสียงของสถานีตำรวจนครบานยานาวามาแจ้งกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับว่า
การชุมนุมในวันนี้ไม่ได้มีการขอขออภัยครับไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการเอาหนังสือมาแจ้งการชุมนุมว่าให้ยุติการชุมนุมภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้
เช่นนั้นจะถือว่าผิดกฎหมาย
มีการแจ้งการชุมนุมเพียงจุดเดียวทำให้พื้นที่ต่างนั้น
ผิดกฎหมายทั้งหมดซึ่งทางตำรวจนั้นมีการนำเอาเครื่องขยายเสียง
มาแจ้งแล้วและระหว่างที่มีการมาแจ้งนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยโดนกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้โหร้อง
ทำให้ตำรวจนั้นต้องล่าถอยออกไปในพื้นที่นั่นเองนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ก็คือฝั่งที่จะถนนศรีลมฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังสารแดงคุณผู้ชมครับ
อย่างที่ผมบอกไปสองฝากฝั่งถนนเนี่ยเต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้เต็มพื้นที่
ซึ่งนอกเหนือจากพื้นที่นี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นยังเรื่อยไปจนถึงแยกสารแดงขออภัยครับถึงสารแดง
ตรงบริเวณจุดนั้นใต้ บี ที เอส ก็มีกลุ่มมวลชนที่ทำกิจกรรมบริเวณด้านหน้าตึก ซี พี ตึกต่างๆที่อยู่พื้นที่นี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสำนักงานทางอาคารสำนักงานบริเวณพื้นที่นี้มีการสั่งให้พนักงานนั้นกลับบ้านก่อนเวลา
ก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ถึงห้าโมงเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงกลุ่มมวลชนที่จะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมบริเวณพื้นที่นี้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นทางตำรวจนั้นขอความร่วมมือว่าให้ยุติภายในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้นะครับ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะจัดกิจกรรมไปถึงเมื่อไหร่ซึ่งต้องติดตามจากทางแก่นนำผู้ชุมนุมซึ่งเมื่อสักครู่นี้
ครูใหญ่ขอนแก่นหรือนายอัธพลบัวพัฒน์ได้ปรากฏตัวบริเวณพื้นที่ชุมนุมแล้วซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการปราศัยด้วยหรือไม่นั่น
นะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับพี่มดดำพี่หนุ่มและแองจี้ครับ
เอาล่ะขอบคุณภูริพัฒน์นะฮะ จริงแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ตำรวจได้มีออกบอกแล้วว่าให้ยุติการชุมนุมหนึ่งทุ่มตรง ครับผมหนึ่งทุ่มตรง
ซึ่งขนาดนี้หกโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วก็จริงเราก็ยังเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง
ก็ต้องดูก่อต่อว่าแก่นำ นะฮะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ครับ
ที่จริงแล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานไม่ใช่มีตรงนี้จุดเดียวนะฮะ
คณะราชราษดรเนี่ยได้นัดชุมนุมและจัดกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย
จริงแล้วตั้งแต่สิบหกนาฬิกามีการชุมนุม
หน้าสำนักงานใหญ่สื่อดังแห่งหนึ่งที่อยู่ย่านบางนาตราด
งานชุมนุมศิลปะราษดรประชาชนจะปูพรมแดง
นี่ครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงวันนี้
แต่เขาเริ่มมีการชุมนุมกันตั้งแต่สี่โมงเย็นขึ้นไป
โมงครึ่งก็เริ่มมีประชาชนเนี่ยเริ่มทยอยกันเข้ามามากมายเหลือเกิน
ในขณะที่ ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
คณะจุฬาจัดงานรัฐร้าวเราไม่ลืม รัฐและความรุนแรง
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะมีกลุ่มดาวดินครับกลุ่มดาวดินจัดงานรัศดรทั้งหลาย
พึงรู้เถิดว่าทรโขงนี้เป็นของประชาชนทุกคนครับ
ขณะเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้รวบรวมพยานหลักฐานการกระทำความผิดทั้งเอกสารวีดีโอและภาพถ่าย
จากสารอาญากรุงเทพใต้เนี่ยออกหมายจับ แกนนำกลุ่มคณะราษฎรห้าคนเนี่ยนะครับ
ที่ชุมนุมบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมันคือเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ประกอบไปด้วยน้องมายนะครับนางสาวพัสราวรีธนกิจวิบูลผลนะครับอายุยี่สิบห้าปี
นายกรกฎแสงเพชรพันแสนเย็นพันธ์นะฮะอายุยี่สิบแปดปีนายชนินวงศรีอายุยี่สิบปี
นายธนชนละทิศนะฮะโชธสวัสดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีและนางสาวเบนจาอะปันอายุยี่สิบเอ็ดปี
เราจะเห็นว่าเป็นเด็กกันหมดเลยเนี่ยนะครับในที่สุดแล้วบางคนบอกตอนแรกคิดว่าเป็นหมายจับ
แต่สารไม่อนุมัติให้เป็นหมายจับเขาให้ใช้แค่ว่าหมายเรียกนะครับ
ไม่อนุมัติเพราะว่าอะไรฮะถ้าดูจากอายุแล้วเนี่ยอายุสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบแปดปี
อยู่ที่ ยี่สิบแปด ปี คือนายกรกฎเนี่ยนะฮะอายุ ยี่สิบแปด ปี ไม่ว่าจะเป็นไม้ก็เพิ่ง ยี่สิบห้า
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาสารพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ควรอนุมัติหมายจับเพราะว่าตั้งห้าคนเนี่ยเป็นนักศึกษา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจทำคือการออกหมายเรียกตามขั้นตอนปกติเลยฮะซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือไผ่ดาวดิน
อันนี้เราอาจจะไม่คุ้นกับชื่อเขาถ้าบอกไผ่ดาวดินหลายคนก็จะคุ้น นะครับ รู้จักกันดี
ที่เข้าไปยื่นหนังสือในสถานทูตเยอรมนีตำรวจยังไม่มีหลักฐานเอาความผิดนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับ วันนี้ทนายความนะครับคุณกิษลางณนุตตจรัสนะครับ
ทนายความเปิดเผยว่าอายการยื่นฟ้องผู้ต้องหาห้าคนอีกหนึ่งอัน
ถูกต้องไหมซึ่งซึ่งจริงแล้วก็ก็นานมาแล้วล่ะนะครับ
ที่โดนอายการยื่นฟ้องเนี่ยมีห้าคน

คุณเอกธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
คุณป๊อกปียบุตรแสงกระหนกกุล ช่อพันนิกาวานิช ครับ อือฮึ
คุณทิมพิธาริมเจริญรัฐและนายภัยระโชธจันทรขจร
ความผิดของเขาคือการกระทำผิดพรบชุมนุมสาธารณะพศสองพัน

ในที่สุดสารสอบคำให้การแล้ว
ทั้งห้าคนเนี่ยตอนนี้ให้การปฏิเสธทั้งหมด
สารนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ยี่สิบสองธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง
เวลาสิบนาฬิกาที่สารแขวงปฐุมวัน
ในส่วนของรายละเอียดเขาบอกว่าจะต้องไปศึกษา
โดยหลักแล้วเนี่ยคดีแบบนี้เป็นกรณีที่ประชาชนก็โดน
ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาชนะบ้างแพ้บ้าง
มีคนชนะก็มีนะฮะแต่แพ้บ้างก็มีเหมือนกัน
บางครั้งเนี่ยไม่ได้เป็นการชุมนุมสาธารณะ
แต่เป็นการพบปะประชาชนอีกทั้งจุดชุมนุมเนี่ย
ก็อยู่เกิน๑๕๐เมตรทุกคดี
คือเขามีการวัดกันแล้วเนี่ยเกิน๑๕๐เมตรทุกคดี
ที่ผ่านมาไม่เคยมีการตักเตือนหรือการพิพากษาลงโทษ
อย่างไรก็ตามนะวันนี้ทั้งห้าคนนะฮะ
สารอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
โดยไม่ต้องมีหลักประกันไม่มีเงื่อนไข
แล้วก็รับปากว่าจะมาพบศาลในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้

ชอบเสื้อคุณทิมมากเลย คือคือปกเสื้อสวยดี เออ ทำไม ทิมมันเป็นคนแต่งเป๊ะมาก
ข้างในเขามีสายลงสายรัดนะ ใช่ใช่ใช่เขาจะมีสายรัดข้างใน
บุตรก็จะแบบว่าเป็นแนวแนวนึกออกป่ะ นั่น ธนาธรก็จะเป็นคนปลูกไม่ไม่ไม่ไม่ปลูกเน็กไท กระดุมคอเม็ดนึง ดูแบบมีสไตล์

เห็นไหมต้องมีผ้ามีอะไรอย่างนี้ นะฮะ ครับผม
เห็นไหมเขาจะรู้เลยว่าแขนเสื้อเชิด

ส่วนตัว ครับผม พรุ่งนี้ต้องตัด อุ้ย สวยก่อนนะ

แล้วเขาชื่อว่านายเสียโป้

ดูอยู่ตอนเที่ยงเกาจี้เมืองไทย เมมไว้เลย เกาจี้เมืองไทย
มีลูกมังกรกับงู ครับผมเออนี่
ก็แน่นอนครับว่าจากกรณีที่มีคู่กรณีสองคนนั่นคือทางฝั่งของน้องคุณโป้
ชื่อว่าเสียบุ๊กเนี่ยนะฮะไปมีเรื่องกับอีกกลุ่มหนึ่ง
คนที่ไปมีเรื่องด้วยก็ชื่อว่าถือตั้งสอง
คนนี้เขาจะชกกันปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือไปชกกันที่หน้าโรงนวดชื่อว่าสรี
นะฮะปรากฏว่าเสียโป้เนี่ยเขาอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะเขาก็มีการยิงปืน
คือทางฝั่งหนึ่งก็อ้างอย่างนั้นนะว่าเสียโป้เป็นคนยิงแล้วก็มีพยานเห็นว่าเสียโป้ยิง
นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็มีอีกคนนึงที่เป็นมือยิงด้วย ครับ
ชื่อว่าเสียเคน อ่าเสียเคน ที่เมื่อวานเราบอกใส่เสื้อสีแดง ครับผม
ก็ตอนนี้ตำรวจก็กำลังจะออกหมายเรียกมานะครับก็เดี๋ยวคงจะไปมอบตัวเร็วๆนี้
นะครับแต่แน่นอนว่ามีคนบาดเจ็บนะเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยสองคน
คนหนึ่งถูกยิงเขาที่คอชื่อว่าบกนะฮะไปถูกข้างหลัง
อีกคนนึงชื่อว่าโจมถูกยิงเขาที่ก้นแล้วก็ทะลุลำไส้
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ก็คือต้องผ่าตัด นะฮะก็คือบาดเจ็บสาหัส
เองนะครับเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาก็ไปมอบตัว

นะครับในวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท ครับ

โป้บอกนะบอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนยิง

วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับอีกมุมหนึ่งอีกมุมบอกว่า
เสียโป้จะหนีได้ยังไงเมื่อทุก คนเห็นว่าเสียโป้เป็นคนยิง เอออ่
พวกเขาต่างหากที่วิ่งตีนแตก

วิ่งตีนแตกเลยเพราะว่าโดนเสียโป้ไล่ยิง

คือในมุมของเสียโป้ก็บอกเลยบอกไม่ใช่นะผมต่างหากเป็นคนวิ่ง

แต่คนที่ถูกยิงคือทางฝั่งตรงข้ามเสียโป้
แต่ในมุมของเสียโป้เสียโป้เสียโป้บอกเขาไม่รู้เรื่อง
เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอยู่ที่สรีอยู่แล้ว
ปรากฏว่าน้องชายเขายอมรับว่ามีเรื่องจริงกับทางฝั่งตั้ง
ตั้งเนี่ยบุกมาที่นี่เองแล้วจะมีการชกต่อยส่วน
เขาเนี่ยออกมายืนดูพอออกมายืนดูปรากฏว่าเขาเห็นมีคน
เนี่ยยกปืนจ่อไปที่หน้าเขา เล็งมาที่เขา
เขาเลยวิ่งเขาก็เลยสับเขาเลยวิ่ง
หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นก็ไม่สนใจอะไรแล้ว
อันนี้มุมเสียโป้นะแต่อีกฝั่งก็บอกไม่ใช่

พอยิงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคนชื่อเสียเคนเนี่ยก็ยิงด้วย
เสียเคนเนี่ยยิงเข้าที่คอของทางฝั่งชื่อบกบก
โบะถูกยิงตรงนี้ทะลุนี่นะครับ
แต่ตอนนี้ก็คืออาการก็ปลอดภัยแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถพูดได้

ก็เอารูปเนี่ยไปให้โบชี้ที่เตียงคนไข้เลย
ชี้คนนี้เลยว่าคนนี้เป็นคนยิง

แต่ในมุมของเสียโป้เนี่ยยังยืนยันไม่ได้ว่า

เพราะกล้องวงจรปิดก็ใช้ไม่ได้เห็นไหมล่ะ

มันหายไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไม่รู้อยู่ที่ไหน

ปัญหาคือเสียโป้บอกตำรวจว่า
คนที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปก็คือฝั่งคู่อริของเขาเอง อ้าว

แต่ในมุมของคู่อริก็บอกว่า

เสียโป้บอกว่าคู่อริเนี่ย
เรียกเงินบอกว่าถ้าจะจบคดีจ่ายมาสิบล้าน

แต่บอกว่าทางฝั่งเสียโป้ให้ผู้ใหญ่โทรมาเคลียร์เขาต่างหาก

เขาต้องการเอาโป้อานนท์ติดคุกให้ได้

คือณวันนี้เนี่ยทางเสียโป้เองก็ประกันตัวมาเรียบร้อย
ก็ต้องไปดูนำข้อเท็จจริงว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าแน่นอนครับว่าทางฝั่งบุ๊กเองเนี่ย

นั่นนะในรูปนะเสื้อดำนั่นน่ะ

เขาก็มาติดตามความคืบหน้าของคดี

แค่จะพูดที่ชักปืนข่มขู่

คือเขาไปคือเขาไปแจ้งความฝั่งตรงข้าม
บอกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาอาวุธปืนไปด้วย

แต่ในมุมกลับกันทางแม่เสียโป้ออกมาบอกว่า

ว่ากลุ่มคู่อริของเสียโป้เนี่ย
เอาปืนไปยิงแล้วไปพลาดโดนพวกเดียวกันเอง

ปืนนะเออไม่ใช่ สายไหม

คือปืนเนี่ยนะกล้องตัดมา
คือฝั่งนี้ เขาก็คู่อริบอกงี้แม่มันจะเป็นไม่ได้ยิงมาฝั่งนี้แล้วกระสุนจะทับกันแบบนี้ ไม่ใช่ ใช่ ไม่มีทาง
สายไหม กระสุนไม่ใส่ไหม ครับผม เออ คือบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องเช่าพระ คือมันก็คือมันก็จะพูดอะไรก็ได้ไงเรื่องเจ้า
คืออย่าไปอ่านตามที่เขาพูดเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นมันคือข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า

แต่ทีนี้ที่เขาอ้างว่าเรื่องของการปลูกเสกพระ
แต่เท่าที่รู้มามันไม่ใช่
มันมีเรื่องของเรื่องของไอ้เนี่ยออนลงออนไลน์ต่างนานา มีเรื่องมีราวมาก่อนหน้านั้น
ตัวบุ๊กไม่พอใจชื่อตั้งก็เลยฝากความคิดถึงไปถึงตั้งโดยฝากเต้
ซึ่งเป็นน้องชายของตั้ง ไปบอกตั้งด้วยนะบอกว่าอย่าให้กูเจอนะกูเจอกูจะตบให้คว่ำ อ่า อื
หลังจากนั้นเต้เนี่ยก็เลยไปบอกตั้ง
ตั้งก็เลยโทรมาหาบุ๊กบอกว่าบุ๊กได้ข่าวว่ามึงจะตบกูเหรอเอาไง
บุ๊กก็เลยบอกว่างั้นมึงมาเจอกูตัวตัวเลยตั้งบอกกูไม่ไปหรอกถ้ามาก็มาแถวบ้านกูก็ได้
บุ๊กบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามาเนี่ยมาที่สลีแล้วก็วางหูไปสักพักหนึ่งโทรศัพท์ของบุ๊ก
โทรเข้าหาตั้งอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้ไม่ใช่บุ๊กแล้วเป็นเสียโป้แทน คุยแทนแล้ว
คุยแทนบอกเฮ้ยตั้งมาสลีเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ เพราะพี่เนี่ยอยู่ที่นี่พอดี เองมาเลย อ่าฮะ โอเค
น้องก็เคารพนะ น้องมันเคารพตั้งมันเคารพเสี่ยโป้มันบันทึกชื่อเสี่ยโป้ว่าอะไรนะ

มันต้องยกย่องมากนะ แล้วก็มีการคุยกันตลอดเลยนะ
เกาจิ้งนี่คือโจหวนฟ้านะ โคตรเซียนเกาจิ้ง โจรฟ้า ปึ๊บปึ๊บ

ก็ไปก็ทางฝั่งตั้งบอกเลยบอกพี่ผมจะไปยิงยังไง
ผมมาวิ่งตีนแตก
เขามีเรื่องมีราวเกี่ยวกับเรื่องออนลงออนไลน์กันมาก่อน
ใช่เพราะฝั่งตั้งบอกปั้งแรกมาผมก็วิ่งตีนแตกกันหมดแล้วพี่
แล้วอย่างนี้ยังไงต่อไปคะความคืบหน้าคดีคือยังไงต่อ

ในชั้นศาลเพราะในมุมของโป้เองเขาก็แจ้งฟังทางนู้นเหมือนกัน ตำรวจไม่รับเบื้องต้น

บอกว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ไปยิงเขาเหมือนกัน
แล้วทางแม่โป้ก็เมื่อเช้านี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของโป้

แต่ทางแม่โป้กับความเป็นธรรมเนี่ยไปตรวจทางฝั่งนู้นบ้าง
ก็คืออยากจะให้แบบเป็นธรรมทั้งคู่ทั้งสองฝั่ง
แล้วเรื่องเขม่าวดินปืนนะพี่หนุ่ม
อันนี้ก็คือในมุมของโป้เองเนี่ยหายไปสองวันสามวัน
อันนี้ทางฝั่งตรงข้ามนะเขาบอกว่า
แหมคือหายไปสองวันทำไมวันแรกไม่ออกมาล่ะ
หนีไปตั้งตัวแบบนี้เอาน้ำส้มสายชูล้างมือหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าข้อเท็จจริงเนี่ย

นั่นไง มันไม่เจอไงเซฟเวอร์อยู่ไหนก็ยังไม่รู้

ปรากฏว่าสักพักพอได้ยินเสียงปืนปั้ง

โจรฟ้ามา โป้บอกไงบอกนี่หนังนะไม่ใช่นี่มันไม่ใช่หนังนะมึง ไม่ใช่หนัง

ผมไม่ยุติธรรมเลยนะพ่อ ไม่
ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ

ใหญ่กว่าผมใหญ่มากครับผม เราเป็นหุ้นส่วนร้าน

อยากฝากบอกฝาก

ผมไม่มีอะไรจะพูดแต่ผมขอความยุติธรรมจากศาลพอ

นะครับก็คือน่าจะต้องทำเรื่องทำราวอย่างเงี้แต่ที่เขาบอกว่าไม่เป็นธรรมกับเขา
ก็คือจับเขา คือพอไปมอบตัวปุ๊บกลับถูกออกหมายจับแล้วล็อกเลย

เสียโป้พยายามจะอ้างสิทธิ์ว่าก็ตัวเขามามอบตัวแล้วไง
ไม่ได้หนีไปไหน แต่ทำไมยังออกหมายจับเพราะมาล็อกตัวไว้อีก แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เขาถึงได้ พูดแบบเมื่อกี้ นั่นคือที่มาที่ไป อืมครับ อืม
แน่นอนว่ารู้สึกว่าจะมีการแจ้งความกับผู้กำกับที่ทางสน ภาษีเจริญด้วยนะ ภาษีเจริญ ด้วยอ่า
ว่าไปทำแบบนี้สี่สิบเจ็ดเองอะอืม
แม่ยังสาวอยู่ สาวอยู่ แล้วดูแม่ทรงเก่าด้วย แม่ยังไม่แก่ แม่สี่สิบเจ็ด
ฮะยิงยังไง ก็วิถีปืนก็ต้องหรือยิงตะวัดอย่างนี้ฟึ๊บ
ไม่คือคือวิถีกระสุนมันเขาเขาต้องดูกันอยู่แล้วว่าวิถีกระสุนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่
มุมของโป้ก็ในเมื่อเขาก็มีฝั่งพยานของเขาว่าโป้ไม่ได้ยิง อืม
อีกฝั่งนึงก็บอกโป้ยิง ก็ไม่รู้ทำยังไงไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้ อืม
ไงตัวฝั่งเมียของคนพี่สาวของคนที่ถูกยิงก็
โทรศัพท์คุยกับโป้เมื่อคืนนี้เหมือนกัน เออก็บอกว่าโป้ก็บอกว่า ไม่คุย อืม
ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว อ่าแต่ในมุมของของเอ่อตัวตัวพี่สาวของคนที่ถูกยิงเนี่ย อ่าฮะ
เขายังบอกได้ว่าจริงแล้วเนี่ยนะโป้เนี่ยบอกเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า
ก็ไม่ต้องไปหานะเขาออกไปแล้ว อ่าอันนี้ตัวตัวตัวผู้หญิงที่อยู่ฝั่ง อืม อันนี้เขาคุยกันในเฟซนะ
อ่าที่เขามีการพูดคุยกัน แต่ไม่รู้สึกคุยคุยโทรคุยกันนะ เออ อ่ามีการพูดคุยกัน อ่า
ครับเอ่อตอนนี้ไม่เจอแล้วก็ไม่เจออืมก็ไม่รู้ยังไง
ว่ายังไงกันแน่ อืม โอเค นะฮะมาที่มาถึงเรื่องราวของกองสลากกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับปรับสูตรการพิมพ์นะฮะแก้ ปมหวยราคาแพง จะเพิ่ม
พิ่มจำนวนมากขึ้นครับเริ่มงวดแรกเนี่ยวันที่สิบหกธันวาคมปีนี้นั่นเองนะครับ
วันนี้ครับพันตำรวจเอกบุญส่งจันจันทรีศรีนะครับผมนะ
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเปิดเผยภายหลังการประชุมว่าจะมีการประชุม
มีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับการขายสลากเกินราคานะครับ
โดยปรับสูตรการพิมพ์สลากเป็นแบบคะเลขทั้งหนึ่งร้อยล้านใบครับ
จากเดิมที่พิมพ์แบบค้าเลขอยู่ หกสิบเจ็ด ล้านใบ แล้วก็พิมพ์แบบเรียงเลขนะครับ
สามสิบสาม ล้านใบเนี่ยเปลี่ยนสูตรการพิมพ์สลากจากเดิม สอง สอง หนึ่ง จะมีสลาก
เลขซ้ำชุดสองใบสี่เล่มแล้วก็สลากใบเดี่ยวเลขไม่ซ้ำหนึ่งเล่ม
ปรับมาเป็นสูตรนะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ทั้งหมดคือสลากเลขซ้ำชุดนะครับ
สองใบสองเล่มครับแล้วก็เลขสลากใบเดียวนะครับ
เลขไม่ซ้ำเนี่ยสามเล่มมีผลตั้งแต่งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ซึ่งการปรับสูตรการพิมพ์ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การรวมชุดสลากเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ
มากสุดเนี่ยจะรวมชุดได้ไม่เกินชุดละ ห้า ใบครับ และโอกาสที่จะเห็นสลากชุดใหญ่ สิบถึงยี่สิบ ใบถูกรางวัลเป็นร้อยล้านบาทเนี่ย
จะไม่มีเลย นะครับเต็มที่ก็ห้าใบก็อ่าสามสิบล้าน ใช่เขาบอกไม่มีอีกแล้ว
ไม่แต่หลังก็ไม่ค่อยเห็นเราถูกรางวัลใหญ่กันอยู่แล้วเนาะ
คือใหญ่มันคือต้องเท่าไหร่นะ ร้อยเก้าเหมือนอีเจรักผัว ไง
เจ๊รักผัว เจ๊รักผัวได้เก้าสิบ เก้าสิบล้าน เก้าสิบล้าน

ก็มีคนที่นครพนมเคยได้สิบห้าใบไง

ถูกต้องนะครับผมซึ่งพันธุรกิจบุญส่งก็กล่าวเพิ่มเติมว่า

ยังเตรียมเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศนะครับผม
พิ่มอีกหนึ่งแสนคนนะครับ
ในราคาใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ครับ
ถูกต้องนะครับเพื่อนำไปขายใบละแปดสิบบาทนะครับ
จากเดิมเนี่ยมีผู้ค้าอยู่ในระบบซื้อจองจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น คน
อยู่ระหว่างกำหนดการหลักเกณฑ์นะฮะ

คาดจะเปิดรับขึ้นทะเบียนได้ก่อนสิ้นปีหกสามนั่นเอง
แน่นอนเขาบอกว่าอย่างเช่นคนพิการอะไรอย่างนี้คุณจะมีสิทธิ์

เราจะได้ได้ยังไงก็นี่แหละคือการลงทะเบียน
ถ้าสมมุติคุณเป็นคนพิการหรือเรามีคนพิการที่บ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้คนพิการทั้งหลายที่รู้สึกว่า
ตัวเองยังไม่มีงานทำคุณใช้สิทธิ์ของคุณซะนะ
ได้รับโควต้าของเขาไงแต่คุณจะต้องมีบัตรคนพิการคุณจะต้องมีอะไรไปยื่นเขาว่า ถูกเพราะใบหนึ่งคุณได้กำไรสิบบาทเล่มหนึ่งมันมีกี่ใบ เออเขาก็จะกักไว้ให้ เล่มหนึ่งเยอะนะ สามเงินเนอะ บางคนได้คนละเล่มสองเล่มอะไรบางทีมันก็เป็นรายได้ทุกสิบห้าวันไง นึกออกปะ ครับ แต่ผมอยาก

ที่เอ่อคุณจะเอาโคต้า
กับเขาเหรอ ไม่ไม่ใช่คือไปซื้อแบบซื้อเป็นเล่มอะ ก็จะมีคนรับมาเช่นคนพิการเนี่ยเขารับมาเจ็ดสิบบาทไม่ใช่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะอะ สิบเจ็ดสิบเอ็ดบาท เขาขายแปดสิบบาท ใช่ไหม เจ็ด เจ็ดสิบ แล้วขายแปดสิบ เออ แต่นี้ก็แปดสิบก็ต้องไปแปดสิบห้า เขาบอกว่ามา ให้เก้าสิบได้เลยอะแต่วันนี้คือคือเขาจะแก้ปัญหาเรื่องหวยแพง ก็เลยเพิ่มขึ้นเขาจะแก้ปัญหา ถูกเพราะว่า
เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะแบบว่าอะให้รางวัลมันกระจายกระจาย จากเมื่อก่อนเนี่ยมันรางวัลมันกระจุก ถูกต้อง
ถูกต้องป่ะเวลาคนถูกทีก็กระจุกกระจุกกระจุกกระจุกแต่คราวนี้เขาพยายามจะแบบว่า

หลายคน เออแต่คนนี้ไม่รู้มันจะช่วยได้หรือเปล่า ตรงๆนะคุณแม่จะพิมพ์มากพิมพ์น้อยอะเขาก็มีการส่งเลขให้มันให้มันเป็นแบบเป็นมุกเป็นแบบ เออเลขชุดอยู่แล้วไง เลขชุดเหรอ เลขชุดก็คือยี่ปัวเขาเอามารวมเอง กันไง สมมติคุณแม่ได้โควต้าอย่างเงี้ยสายคุณแม่คือ
บางทีมันก็เป็นรายแรงปลาทุก๑๕วันไง

ขายใบละร้อยยี่สิ ถูก อ่า เพราะ ทุกครั้งที่พี่เชาซื้อจากคนที่มาขายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารับมาจากยี่ปัวใบละแปดสิบละ ก็แล้วแต่เลข แล้วแต่เลข
จะมีหลายช่วงอะ ใช่มันหลายต่อหลายทอดไง คือไม่งั้นคือเขาบอกบางคนก็ คือสลากมันเฟ้ออะก็คือ เอา
ง่ายถ้าสมมุติวันนี้ คนที่เป็นคนพิการคุณมีสิทธิ์มากกว่า
จริงคนที่เป็นคนพิการคุณรีบแสดงตนหรือแบบญาติพี่น้อง
ของเราเนี่ยรีบไปหาบัตรบัตร
คุณพิการคุณได้สองเล่มเท่ากับคุณก็มีรายได้แล้วนะทุกสิบห้าวัน อ่าถูกต้องนะฮะ

อืม คุณเลยตีเป็นเลขนี้ออกมา
จะซื้อในชีวิตฉันฉันไม่เคยซื้อหวยเลย สาบานว่าฉันจะซื้อ สาบาน อ๋อไม่เคยไม่เคยซื้อหวยเล่นแต่สล็อต เออใช่ โหเติมตังค์กระทิง ก็ต้องเผื่อใจถ้าเกิดห้าแปดก็ต้องซื้อเพิ่มไป
เดี๋ยวก่อนนี้เบรกแรกสามสี่นาทีเราไม่ได้พักเลยใช่ไหม ครับผม หนุ่มถ้าหนุ่มถ้าหนุ่มหยุดพูดมันก็ได้เบรกตั้งนานแล้วล่ะ
ก็จะแก้ปัญหาที่เขาเพิ่มขึ้นมาหรืออะไร
พี่หนุ่ม นี่ นะไม่เป็นไรหรอก อ่าฮะ อะแบ่งกันแบ่งมาหน่อย คุณคุณพ่อแม่ โอ้ยมันเยอะไป เราใช้แบบไม่จำเป็นต้องขนาดนี้นะ เพราะเขานิดนึงเขาก็ ทั่วแล้ว อะโอเคเฮ้ยคุณมดดำ เออ ฮะ ผมดีนะ เออ ใช่คุณใช้ไป มองเหมือนรุ่นไฮโซแบบเอ้ยเขาเล่นอะไรกันวะ เขาเล่นอะไรกันอะ ว่างจัด เอ้า ไป

ขึ้นบนท้องฟ้าแถวแถวระนอง ปรากฏว่าคนก็บอกเลยนี่มันคือ fireball มันคือ fireball อาจจะเป็นลักษณะปรากฏการณ์ของแรงเสียดสีของพวกอุกกาบาตที่ตกลง ค่ะ อุ้ย ใช่
ท่านเลยนะครับออกมาวิเคราะห์กันบอกว่าเจ้าแสงนี่คืออะไร กลายเป็นว่าเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วหลายคนไฟป่าหรือเปล่า

มาเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเขาเขาเขามั่นใจเหลือเกินว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันแปลกประหลาด โอเค
คืออะไรเรือไดหมึก เปิดไฟ ได้ เปิดไฟไดหมึกเออ อ่า ใช่เพราะว่าปลาหมึกมาอ่าเขาจะล่อปลา ลูกปลาเรือ ไดหมึก คือเรือที่เขาออกไปแล้วเขาไปไดหมึกไง แล้วเขาต้องเปิดแสงสีเขียว แบบเนี้ย ใช่แล้ว มันใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นั่นไง เนี่ยก็คือใช่ประชาชนก็ก็ตอนแรกก็ฮือฮา นะว่าไม่เคยเห็นแต่บาง ว่าแต่วันนี้เขาก็ไปถ่ายให้เราดูแล้วนะ อืม อ่า
คนก็บอกนะบอกว่าพอเรือไดหมึกก็บอกเขาไม่เชื่อหรอกว่าเรือไดหมึกอะไรจะทำให้แสงสว่างไปบน บน ขึ้นไปมันจะ สว่างทั้งท้องฟ้าขนาดนั้น
ถึงสูงขนาดนั้นเหรอปรากฏว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเอารูปในสมัยก่อนที่เคยถ่ายเอาไว้ ว่าเป็นเรือของไดหมึกเอามาให้โชว์ให้ดูลักษณะแสงก็คือคล้ายๆกันเลย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่เนาะ อื มอ่าฮะ ไม่แต่เรือไดหมึกมันก็มีตลอดทั้ง
ทำไมอยู่ดีมันต้องมา วันนี้ ไม่แต่ เรือไดหมึกมันแสงสีขาวไม่ใช่เหรอพี่หนุ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันก็บอกมี ไม่เอาจริงๆถ้าสมมติไอ้ไดหมึกไดหมึกอะถ้าสมมติตามหลักวิชาการอะ มันก็ต้องพี่หนุ่มมันก็หากันปลาหมึกกันทั้งปี อยู่แล้วหรือเปล่า อ่า แต่ อาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นเรือไดหมึกนะแล้ว
สำคัญก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นแสงออโรราหรือเป็นแสง แสงเหนือ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหม ในประเทศไทยเกิดขึ้นได้แต่มันต้องเกิดจากเอ่อไอ้รังสีสุริยะที่แบบ เยอะๆที่มันแบบแผ่ มาเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ สำคัญคือจะไม่เกิดขึ้นตรงจุดเดียว ต้องไปเกิดขึ้นหลายๆจุด สี เขียวแสงเหนือ อ่า ค่ะเยอะ อ่าฮะ แล้วมันต้องเคลื่อนที่ด้วยนะพี่หนุ่ม อืม ฮะ ไม่แต่อีปลาหมึกมันก็จับกันอยู่ทุกวันไม่ได้หมึก
ก็นั่นไงนี่คือชาวบ้านเขาตั้งคำถาม บอกไหมถ้าเป็นเรือไดหมึกขอโทษนะชาวบ้านบอกคุณจะไม่รู้เลยเหรอ เพราะเขาก็เห็นกันอยู่ตรงนั้นมันก็ก็ไดหมึกกันอยู่ ก็ใช่ อืม หรือว่า
อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคใหม่ใช้แสงสีเขียวแทนสีขาวแล้ว
มันจะขึ้นมากกว่าเดิม อืมอันนี้ก็ไม่รู้ ไม่แต่มันทำไมโอ้โหค่าเอาจริงถ้า
สมมติมันสว่างได้ขนาดเนี้ยไม่ต้องจัดอีเวนต์แล้วไปยืมไฟมามาจัดหน่อย สว่างขนาดนี้ถูกไหมล่ะไม่ต้องมาใช้ไม่ต้องมาใช้ไม่ต้องมาใช้มาจ้างช่างไฟจัดแล้ว ก็นี่ไม่แต่ว่าที่แปลกใจคืออะไรรู้ป่ะคือชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ แปลกที่เขาพูดว่า เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เขาไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปแมทกับว่า ใช่ไง
เป็นเรือไดหมึกแสดงว่าคนในท้องถิ่นตรงนั้นเขาก็ต้องเคยเห็นบ่อย ๆหรือนี่คือเป็นการไดหมึกครั้งแรกของระยองที่เออระนองอย่างที่คุณบอกถูกไหม ก็เป็นการไดหมึกครั้งแรกของของจังหวัดระนอง ถ้าสมมติบอกว่ามันเป็นเรือไดหมึกอะ มันก็ต้องแบบแสดงว่าตั้งแต่เกิดมาปุ๊บไม่เคยจับปลาหมึกกันเลยถูกไหม โอ้แต่ถ้าระนองนี่ได
พี่ว่าน่าจะมีนานแล้ว ก็ใช่ แล้วมันกระจายแบบ กว้างมากอะมันมันจะเป็นขนาดนั้นเลยหรือถ้าจะบอกว่าไม่เคยมีไฟ
ก็ไม่ได้อีก แอล อี ดี เราก็รู้จักกันมาเป็นเกือบสิบปี
แล้วเนาะถูกไหมล่ะ ไม่รู้ ในมุมคุณคุณคิดว่าเป็นแสงอะไร คุณคิดว่าเป็นแสงอะไร ชาวเหรอชาวคิดว่าน่าจะไดหมึกแต่ว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่เขาใช้สีเขียว ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ
มันจะได้ต้องอย่างนี้นะได้หมึกเต็มที่พี่กลางทะเลมันไม่ได้มีที่เขาพูดกันอะเ ต็มที่เขาเอาแค่แบตเตอรี่ใช่ไหมไว้ใช้ ต่อต่อไป ถ้าสมมติต่อไปมึงเนี่ยถ้าสมมติมันสว่างเนี่ย เครื่องเครื่องปั่นไฟแล้วนะ เออ ถ้าสมมติ มันสว่าง ได้ขนาดนี้มันเครื่องปั่น อืมอืมอ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใน Twitter เดี๋ยวเขาจะต้องบอก มา เออเดี๋ยวเปิดดู บอกว่าดีนะเป็นแสงเหนือ ไฟของงานแสดงเพื่อนบ้านค่ะ เออเขา
ครับผม ชาละเดือนครับผม นะฮะโคตรพญาชาละวันเจ็ดร้อยกิโลครับสิ้นท่าครับชาวบ้านรุมจับหลังพบไล่ทำร้ายมนุษย์แล้วก็ก่อกวนชุมชนนั่นเองนะฮะวันนี้ครับเว็บไซต์หนึ่งนะครับได้รายงานภาพชวนตะลึงครับของ จระเข้ตัวใหญ่ครับคุณผู้ชมครับใหญ่ยักษ์วัน โอ้โหตัวใหญ่มาก

ว่าเพื่อนฉันอะที่รักฉันอะเยอะแต่อย่างเธออะอย่าล้มนะเราอะ เจ้าภาพเธอเนี่ยโอ้โห โอ้ แต่อีช่างผมฉันหัวเราะอย่าเลย
ด้วย เพราะฉันบอกว่าเราเนี่ยอย่าล้มนะ ก็มีเพื่อนฉัน ก็เยอะอยู่เพื่อนฉันก็ยังเยอะอยู่ คุณเพื่อนเยอะนะตกลง แสดงว่าดอกไม้จันทร์จะเยอะแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนนะเขาบอกไม่มีดอกไม้จันทร์ ก็มีเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มก็ไปวางให้อะ แต่ไม่รู้ว่าใครไปก่อนแต่ถ้าสมมติเราพลาดเราล้มพรุ่งนี้มีทวิตเตอร์ด่าเราโอ้โหเจ้าภาพกฐินของเราเนี่ยจะเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลย แล้วเขาทอดช่วงของพวกเราเนี่ย

ศกาลออกพรรษานะ เขาพร้อมทอดไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนเลยนะ หนุ่มอย่างรุ่นเราเนี่ย ปักเออ เห็นกระถางเหลืองปักธง มานี่ จัดเลยใช่ไหมคุณ คุณนะระวัง ผมผมเนี่ยไม่เท่าไหร่คุณเนี่ย ระวัง คุณน่ะระวัง เ ออ หนุ่มอะไรนะผมน่ะไม่เท่าไหร่ กลับไปคืนนี้
นั่งนิ่งๆอยู่ในห้องพระพระคุณเยอะนี่นับสิว่าศัตรูเราเท่าไหร่แล้วนะ มันจะได้เสริมสมาธิ นึกออกป่ะไม่ต้องหรอกไม่ต้องเนี้ยนับ ผม มีนั่งนับศัตรูก่อนนอนด้วย
ทำความดีอะไร เฮ้ยแต่เรื่องจริงนะ ล่าสุดนี่ก็มีใหม่กันนะ เออคือแบบทำข่าวบางข่าวอย่างเงี้ย ปรากฏก็มีคนบอกว่าไอ้ฝั่งนั้นมันเอาเงินยัดมึงก็สิ มึงถึงได้ไปทำ อ่า อะไรพี่หนุ่ม อืมอืม
เข้าข้างมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ อ๋อ
นะส่งมาบอกพี่หนุ่ม เออคือแบบลงด่าแบบว่าเออแบบผมไปรับเงินมาอะไรอย่างเงี้ยเลยไปนำเสนอ
ก็ต้องเผื่อใจถ้าเกิด๕๘ก็ต้องซื้อเพิ่มไปด้วย๕๗๕๙

ตั้งแต่หลักร้อยนะฮะ สูงสุดเนี่ยแสนหนึ่งเลย นะหลังจากภาพที่ถูกเผยแพร่ไปเอออันนี้แหละมันเป็นยุคกฐิน ห้าจี จริง ๆนะ อะ อืม ครับผมว่า อืมเขา ส่งมาบอกแล้วนะ เมื่อกี้นี่เป็นแสงไฟจากประเทศเพื่อนบ้าน จริงๆ อ่าเขายืนยันมาแล้ว อ่า ใช่ ก็ฉันบอกเลย อีเวนต์ฉัน เชื่อ ก็ไม่รู้ว่าแต่ก็คือก็อีเวนต์น่ะที่นู่นเขาเวลาเกาะสองเขาจัดเขาจัดใหญ่อยู่ เขา จัดใหญ่เลย งานงานกฐิน งานอะไรอย่างงี้เปล่า อ๋อใช่ ถูก นะฮะพี่อืม อืม
เราก็เคยไปงานอีเวนต์เขาที่เกาะสอง เขาจัดเป็นปาร์ตี้ปาร์เตอร์อย่างนี้เลย แล้วเรียก

สายบุญแล้วล่ะ สำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ นะ ชื่อเขาเปลี่ยนชื่อพี่ชายเขาเปลี่ยนเป็นดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นะเธอ นางมีความ ครับ ครับ ผม
ทาเรื่องพญานาคมาก อย่างวันนั้นคุณเห็นปาฏิหาริย์ไหมน้ำ หมุน น้ำหมุน เป็นยังไง ครับน้ำวนไง อือฮึทำไมฮะอ๋อเห็นแล้วน้ำวน ผมเห็นแม่น้ำทุกสายก็ ก็หมุนอย่างนี้เขาบอกเป็น พญานาควอน ไม่แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือถ่ายท้องฟ้าเมฆเป็นรูปเศียรพญานาค ก็มีวันหนึ่งนางทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วมีงูเลื้อยเข้าไปเห็นไหม เออเป็นงูทางมะพร้าวอะ นางบอกเนี่ย ท่านพญานาคมาครับ อืม นะฮะ พ่อปู่ พญานาคสีทอง
มา เออผมก็งงๆอยู่นะ งูเขียวๆนะตัวเล็กๆนะเธอเนาะ ล่าสุดเป็นไงมด นั่นไงนางบอกว่า
เกี้ยวอะ นั่นไง นางบอกว่าครั้งหนึ่งนางไปเจอพญานาคเกี้ยว ไม่รู้ ทำไมอะ ไหน แล้วยังไง เกี้ยว
เกี้ยวนั่นไงก็คือเป็นคู่คู่กันอะอ๋อเนาะเขาบอกว่า
มาพักช่วงหน้าแสงสีเขียวที่ระนองนะ

เธอ มาเข้าฝันแม่แล้วก็ตัวเองเข้าฝัน เออยังไง
เส้นทางปฏิบัติธรรมและพญานาคจะมอบของขวัญให้ อันนี้เหมือนเกม
เศรษฐี อีบ้า ทอยเต๋าแล้วเดินตาม ตามเส้นทาง ไปตามเส้นทาง ซึ่งตรงนั้นนะถ้ำนั้นมีก้อนหินเป็นล้านล้านก้อน นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ แล้วใครยืนอยู่สองคนนั่นน่ะ มีล้านล้านก้อน อ้าวเธอเขานั่นคือองค์พญานาคที่นางเอาไปปั้นเวลานางถูกหวยนางก็จะ ปั้น นุ่มนะปรากฏว่าคุณคิดดู ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีต้องสวัสดีก่อน
ชัยเช้าในถ้ำเนี่ยมันจะต้องมีก้อนหินเป็นล้านล้านก้อน ทำไมจะต้องเป็นก้อนนี้ ก็ให้ชาวบ้านหยิบหินมาช่วยกันทุบ อะแล้วยังไง

เสร็จปั๊บ เจอหน้า บ่วงบาท ทำไม เดี๋ยวก่อน เสียงเนี่ยไหวนะ เสียงนี่พอนี่
เพราะเมื่อกี้เสียงเหินแล้วนะ ไม่เมื่อกี้แล้ว พอป๊าบ มันมันเป็นป๊าบอย่างนี้ไปเลยไง เจอนาควงบาทไงเธอ น่ะ เออ อ๋อทุบหินนะบ่วงบาทอยู่ในหิน ปาฏิหาริย์ อันไหน
เราใช้แบบไม่จำเป็นต้องขนาดนี้นะ
จะเป็นแบบกลมๆ พี่หนุ่ม หน้า เกี้ยวกันอะก็คือเป็นแบบ อืม อ๋อ นาคสองอันเป็นนาคเกี้ยวเงี้ย เอาอยากรู้ใช่ไหม เสาชิงช้ามีขาย อาจจะไปดูฉันเคยไปซื้อมาถวายตอน บรรจุพระ นาควงแต่ นางทำไว้ซะ ใช่อุ้ย โอ้ ไม่แล้วที่คอนางใส่นั้นคือนาควงบาศ อันนั้นที่อันนั้นที่เจอในหินเหรอ หน้า วงบาท ไม่รู้อะ หนุ่มเดี๋ยวฉันเนี่ย แต่ไม่แต่คือที่คุณบอกคือคือนางกระเทาะหินให้ชาวบ้านกระเทาะหินแล้วก็นั้นแล้ว

ไปเหมือนกับ เดินไปกับแม่เธอ ไปกับแม่
หินมีเป็นล้านก็ทำไมต้องทุบโป๊ะ ก้อนนี้นาคบ่วงบาศ แต่ไม่ได้ถ่าย
รูปหินที่เห็นหน้าบ่วงบาทไหมแม่มด กูก็ไม่รู้กูก็ไม่ได้เป็น
กันมามากกว่านี้กูก็ไม่ได้อยู่กับมันฉันก็ไม่ได้ไปทุบ
กับมันด้วย หรือว่าแสงสีเขียวที่เห็นอาจจะเป็นเพราะตอนทุบ โอ้โห ไปนู่น พี่หนุ่ม เอาพอสมควรฉันจะไปรู้ว่ามันทุบมันเป็นอะไร
บาทนาคบวงแบดอะไรก็ไม่รู้หรอก โอ้มีนาคบวงแบดด้วย ครับผม ส่วนที่เจอประตูทางขึ้นลงของพญานาค เพราะว่าฝันว่าท่านเนี่ยมาขอให้ช่วย เป็นไง นั่นไง
พญานาคมาขอให้ช่วยนางถึงสร้างใหญ่เลยไง เอาหนุ่มกูจะอ่านจบไหม ไม่เดี๋ยวก่อน แล้วพญานาค ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนผมกำลังสงสัย พญานาคมาขอให้ช่วยธรรมดามีแต่คนไปขอให้พญานาคช่วยนะ นี่พญานาค สงสัยเรื่องอะไร อ่าฮะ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

มาขอว่าให้ช่วยแบบสร้างนู่นสร้างนี่ให้หน่อย
กลางให้ระหว่างเทพกับ
มนุษย์ตรงนี้ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจ เขาบอกว่าหลังจากเจอมหาเศรษฐีสร้างรั้วแล้วนะ อยู่ดีๆเนี่ยมีมหาเศรษฐีเนี่ยไปสร้างรั้วปิดทางลงทางขึ้นลงบานขึ้น อืม
บาดาลต้องอยู่แถวหนองคายหรือเปล่าเธอ อ๋อ แล้วเขามีหลายจุดเหรอเขาบอกว่า มีเศษมหาเศรษฐีคือมาซื้อที่ข้างๆแล้วไปสร้างเออกำแพงปิดทางขึ้นลงเออเมืองบาดาล ขณะที่หนิงปณิตา ใช่ เขามีหลายจุดถูก ไหม อืม อ้าว หนิง ไปด้วยหนิงไปทำอะไร มด เอ้า เกี่ยวอะไรกับเขาอะ อีโน หนิงป ณิตา ทำไมอีกอะไม่ต้องรัก ขณะที่หนิงปณิตา ก็เจอเรื่องอัศจรรย์เหมือนกัน เพราะว่าฝันซ้ำกันสองเออ ทำไม เออ

ให้ไปหาเธอ พอเจ้าตัว เออนี่ ลืมเมื่อวานนางโทรมาหาผมหนิงมานิตานางบอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มเหลือนี่เดี๋ยวเหลือโฆษณาอีกป่ะ อ๋อเบรกโฆษณาก่อนจะกลับมาอะแล้วหนุ่มจะชวนกูกูจะมาออกโฆษณา เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่า เดี๋ยวกลับมาครับรีบครับ เอาก่อนจากกันเดี๋ยวให้ดูภาพของคุณแมทธิวกำลังเป็นที่ฮือฮา ถ่ายกับเมียแต่คนไม่ไม่โฟกัส ครับผม
เมีย โฟกัส แมทธิว อะไปดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดี